ไปดูเรื่องของไฟเหมือนกัน
อันนี้เมื่อกี้อาจจะไหม้แบบที่ยังไม่รู้สาเหตุ

เผาสารพระภูมิบ้านตัวเอง

เพลงมันก็ช่างเข้ากับภาพที่เกิดขึ้นเหลือเกินนะคะ

แม้ตลอดสามปีที่ตั้งมาไม่
ไม่เคยจะให้แม่นเลย
แม่เหตุการณ์เพราะว่ามันเกิดขึ้นหลังจากที่

มีการประกาศรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ประจำงวดวันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ไปนะ
แล้วปรากฏว่าพอวันที่สิบแปดเนี่ย
ก็เกิดเหตุการณ์นี้ทันทีค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้เลย

ก็ไปเจอว่าสภาพสารพระภูมิทรงเรือนไทย
เนี่ยโอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้น่าจะบีฟอร์ไหม

โอ้โหตอนหลังเนี่ยที่เห็นเนี่ยดำไหม้เหลือแต่ซาก
เจ้าของบ้านคุณนิกรแล้วก็เป็นคนจุดไฟเผาด้วยเนี่ย
เล่าว่าตัวเองย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้นะคะ
ก็มีการสร้างสารพระภูมิเรือนนี้แหละค่ะ
เพราะฝันว่ามีผีไม่มีที่อยู่มาขออาศัย
แล้วตำแหน่งของบ้านเขามันเป็นทางสามแพร่งด้วย

แต่ผ่านไปสามปีโอ้โหไหว้ขอหวยเท่าไหร่
ไม่เคยจะถูกสักงวด

เขาบอกว่าอ้าวอยู่ไปก็เปลืองน้ำแดงเผาดีกว่า
เขาบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะไปซื้อสารทรงโมเดิร์นขนาดใหญ่กว่าเดิมมาตั้ง

เพราะสารเดิมมันเป็นแบบเรือนไทยแล้วก็ขับแคบ

ทีนี้เราก็เลยไปถามทางด้านของนายสงอ่อนสลวยค่ะอายุหกสิบเจ็ดปี
คุณพี่สงฆ์เนี่ยเขาเป็นจิตอาสาภายในหมู่บ้าน
เขาบอกนะว่าแหมสารนี้นะจริงเห็นมาได้สามปีแล้ว
เป็นสารที่สวยงามเลยทีเดียวเวลาชาวบ้านขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ย
มักจะบีบแตรแล้วก็ยกมือไหว้ทุกครั้งค่ะ
สารเนี่ยอยู่กับหมู่อยู่กับหมู่บ้านมานานยัง
ประมาณสามปีครับ

ไม่เคยได้ยินความศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยได้ยินนะ
ไม่รู้ว่าเขาจะศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ผ่านไป
แต่คุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าถึงแม้ว่าจะเป็นสารของเขาเอง

เพราะบางคนเขาก็นับถือสารแบบนี้นะคะ
ทีนี้ทางด้านของหมอธรรมพื้นบ้านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
คุณทศพลจริตรำอายุยี่สิบเก้าปี
ก็บอกนะคะว่าจริงการเผาสารพระภูมิเนี่ย

เพราะถ้าไม่นับถือแล้วก็จะทำอะไรก็ได้แหละ
แต่เห็นในภาพแล้วแหละว่าการตั้งศาลเนี่ย

สารพระภูมิจะต้องไปติดตั้งอยู่ภายในบ้าน
และต้องหามุมที่เหมาะสมด้วยค่ะ
สารที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ในการเผาเลยเนี่ย
ก็เนาะคืออยู่ที่ส่วนตัวของเขา

เอ่อสำหรับผมเป็นหมอธรรมเป็นเรื่องปกติครับ
ศาลมีหลายประเด็นมีทั้งถูกทั้งผิด
ครับแล้วก็เท่าที่ผมไปเคยตั้งนะ
ตามบ้านมีมีตั้งผิดก็มี
บางศาลเนี่ยโดนควายควิดล้มก็มี

บางสารเอ่อโดนฟ้าผ่าก็มีต้องไปแก้ให้ใหม่
บางทีบางสารเนี่ยเอาจริงเนี่ย
ถ้าเราไม่พร้อมนะฮะหรือว่าเราไม่ศรัทธา
ให้ให้เชิญหมอธรรมไปไปไปทุบทิ้งดีกว่า
คุณผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นความเชื่อของส่วนบุค
ก็แล้วกันก็แล้วแต่จะใช้วิจารณญาณนะคะ
บางคนเขาก็อาจจะไม่สบายใจที่เห็นภาพแบบนี้
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเนอ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็เลยพูดคุยกับนายนิกรทองฟู
มือเผาสารอีกครั้งหนึ่งอะค่ะเจ้าของสารเนี่ยนะ
ก็บอกว่าจริงสาเหตุเลยนะจริงเลยนะที่เผาสารเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหวยหรอกเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้ชอบซื้อหวย
แต่น้องที่เขาเอาไปลงติ๊กต๊อกอาจจะลงเพื่อความสนุกขำๆด้วย
ตัวเองก็ไม่ได้อยากให้เกิดกระแสอยู่แล้วค่ะสาเหตุที่เผาเขาว่าอย่างนี้
เมื่อสามปีก่อนที่จะมาอยู่บ้านหลังนี้
เคยเห็นผีผู้หญิงหัวขาดมาขอข้าวกินหรือเรียกว่าขอส่วนบุญ
ทีนี้เลยตัดสินใจตั้งสารให้อยู่
ก็มีการทำพิธีตั้งศาลเหมือนที่เขาทำกันทั่วไปด้วยนะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เจอผีผู้หญิงหัวขาดอีก
ฟังเสียงของเจ้าของศาลหน่อยนะคะ

จริงมันมีเรื่องรายละเอียดเยอะกว่านั้นเยอะ
อันนี้เหมือนกับว่าเรา รู้รู้ความลับอะไรสักอย่างหนึ่ง

ปิดเพื่อที่จะไม่ให้ไม่ให้เผยแพร่
ก็พยายามจะแห่ให้เราเป็นบ้าให้ได้อะไรประมาณนี้
อืม เป็นเรื่องความเชื่อเลยแหละ

แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าเขาก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแหละนะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าบางคนเขาก็ไปไปคอมเมนต์นะ

หลังจากที่ตนเองเนี่ยโดนผีตามรังควานวันหนึ่งไปคบความจริงนะ
ว่าคือทำให้ไม่ได้รู้สึกกลัวแล้วก็ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้อีก
อย่างที่บอกก็เลยตัดสินใจเผาสารเนี่ยตายายทิ้ง
เพราะเลือกที่จะเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่าไสยศาสตร์ค่ะ
หลังจากเผาสารถามว่าเอาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างไหม
คุณนิกรบอกแบบนี้ก็ไม่ได้เกิดอาถรรพ์
หรือว่ามันมีสิ่งลี้ลับอะไรกับตัวเขานะ
แล้วก็ยืนยันว่าที่จุดไฟเผาสารตายายทิ้ง
ไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่ความเชื่อความศรัทธาของใคร
แต่ทำไปมันเป็นเหตุผลส่วนตัวและครอบครัวของเขาเอง
เพื่อความสบายใจของคนในหมู่บ้าน
ก็เดี๋ยวจะเอาศาลตายายหลังใหม่เนี่ยมาตั้งให้แทนหลังเดิมที่ถูกเผาไปก็แล้วกันค่ะ